คุณผู้ชมครับวันนี้ไทยรัฐทีวีข่าวภาคค่ำ

ย้อนกลับไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าปฏิบัติการในการค้นหาผู้สูญหาย
ยังคงเดินหน้าต่อไปนะครับอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเราย้อนกลับไป
สำหรับเหตุการณ์โศกสลดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
นี่คืออีกหนึ่งครั้งครับที่เป็นอุบัติเหตุ

ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และวันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
จำลองภาพเรือและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพื่อนำเสนอถึงสาเหตุเบื้องต้น
ที่ทำให้เรือล่มบริเวณแม่น้ำ
ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และก็มีทั้งผู้บาดเจ็บผู้สูญหาย

ถ้าย้อนกลับไปในช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชม
นี่คือพื้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุนะครับ
เรือสมบัติมงคลชัยครับ
เป็นเรือ สอง ชั้นขนาด ห้าสิบสองจุดเจ็ด ตันกรอส
นี่คือหนึ่งในเรือรวมกว่า สิบ ลำ

จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับ
เรือลำนี้ก็กำลังล่องไป
แล้วก็ลอยอยู่บนแม่น้ำเจ้าพระยา

เพื่อจะส่งชาวมุสลิมเนี่ยกลับคืนตามจุดต่างๆ

สุดท้ายประสบเหตุเรือล่ม

จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
โดยนายนัดจับใจรองอธิบดีกรมเจ้าท่า

ในครั้งนี้วิเคราะห์ถึงสาเหตุในเบื้องต้น
ที่ทำให้เรือลำนี้จมอย่างรวดเร็ว
ว่าบริเวณจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งครับ
เมื่อคนขับเรือพยายามจะเข้าโค้งใน
เพื่อแซงเรือบรรทุกทรายสี่พ่วง

แต่ว่าด้วยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากนะครับ

ประกอบกับการล่องเรือตามกระแสน้ำที่ค่อนข้างจะแรง

อาจทำให้บังคับเรือไม่อยู่
จนใต้ท้องเรือชนกับท่าน้ำของวัดสนามชัยนั่นเองนะครับ
นั่นคือสาเหตุในเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชม
คราวนี้มีอีกหนึ่งสาเหตุครับ
ที่อาจจะทำให้เกิดความสูญเสียในครั้งนี้นะครับ
นั่นก็คือน้ำหนักของเรือครับคุณผู้ชม

ตามใบอนุญาตที่มีการขออนุญาตเอาไว้

สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ ห้าสิบ คน

หรือว่าบรรทุกคนมาเกินกว่าตัวเลขที่กำหนด

นั่นทำให้ใต้ท้องเรือเนี่ย

มากกว่าปกติที่ควรจะเป็นครับ

นี่คือด้วยความที่บรรทุกคนเกินกว่าที่ขออนุญาต

เมื่อเรือแล่นไปชนกับท่าน้ำจนเป็นแผล
บวกกับน้ำหนักเรือที่มากกว่าที่ควรจะเป็น
ทำให้เรือจมอย่างรวดเร็ว
บวกกับกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากบริเวณดังกล่าวนะครับ
ทำให้น้ำไหลเข้าเรืออย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน
หรือบางทีภาษาชาวบ้านก็บอกว่าน้ำดูดเข้าเรืออย่างเร็ว
ทำให้ผู้โดยสารที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งของเรือนั้นไม่สามารถจะหนีออกมาจากเรือลำนี้ได้ทันครับ
นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุที่มีการวิเคราะห์กัน

คณะกรรมการสอบส่วนของกรมเจ้าท่าบอกว่า
ณขณะนี้เองต้องสอบปากคำ

ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเรือรวมทั้งพยานที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ก่อนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมตามความผิดของพรบการเดินเรือในน่านน้ำของไทย

แจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นกับคนขับเรือไปแล้ว สาม ข้อหาด้วยกัน
คือ หนึ่ง ขับเรือโดยประมาท
สอง บัตรนายท้ายเรือหมดอายุ
และ สาม ก็คือว่าบรรทุกคนเกินกว่าที่ใบอนุญาตของเรือลำนี้ได้ขออนุญาตเอาไว้

เหตุการณ์นี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไป
และคุณผู้ชมก็สามารถจะส่งกำลังใจมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าตอนนี้หวังว่าปฏิหารจะมีจริง
ยังคงมีผู้สูญหายอยู่ที่รอการติดตาม